ไปดูผลงานการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ตอนนี้มีการแนะนำให้เกษตรกรนั้นมาเลี้ยงในช่วงหน้าแรงแบบนี้
สร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทคุณผู้ชมครับ
ติดตามจากคุณชะดารัฐโภคธนวัฒ
วันนี้พาไปชมโครงการวิจัยโครงการนี้ครับ ไข่มดแดงบรรจุกระป๋อง เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นจากการคิดค้นวิจัยของคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมวิธีการเพาะเลี้ยงมดแดง เป็นหนึ่งผลงานที่ถูกนำมาจัดแสดงในนิทรรศการ เกษตรศาสตร์นำไทยสู้ภัยแล้ง ในงานเกษตรแฟร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เพื่อเป็นคำแนะนำแก่เกษตรกรในการทำอาชีพเสริมช่วงหน้าแล้ง เพราะนอกจากจะใช้ต้นทุนเพาะเลี้ยงต่ำช่วงหน้าแล้งแล้ว
ยังเป็นช่วงที่มดแดงออกไข่มาก
สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรวันละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
มดแดงเนี่ยจะออกผลผลิตในช่วงหน้าแรงนะครับ
ก็เหมาะที่จะเอามาเป็นรายได้ช่วงหน้าแรง
อุปกรณ์ในการเลี้ยงก็หาได้ตามบ้านนะครับ
แล้วก็เชือกก็หาได้ตามบ้าน
แล้วก็พวกขวดพลาสติกไว้สำหรับให้อาหารเขาครับ
พวกน้ำน้ำหวานอย่างนี้ครับ
ปลูกพืชใช้น้ำน้อยเช่นกล้วยไข่เกษตรศาสตร์สอง
พริกขี้หนูลูกผสมพันเทวีหกสิบ

และถั่วลิสงสายพันธุ์ดีที่ให้ผลผลิตสูง

ที่นำมาเสนอเป็นทางเลือกแก่เกษตรกร
มีการนำเสนอว่าสาเหตุของภัยแรงคืออะไร
และการแก้ปัญหาในเรื่องของภัยแรง
ที่รัฐบาลได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
และก็ที่สำคัญก็คือนวัตกรรมนะของมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
เราได้เอานวัตกรรมต่างที่เราคิดว่า

ในการสู้ปัญหากับภัยแรงได้เนี่ยมีอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
หรือว่าพืชทนแรงนะครับหรือเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่เอามาช่วยในการจัดการในเรื่องของการ เตรียมการเพาะปลูก
ในงานยังได้จัดโซนให้เกษตรกรนำสินค้ามาขาย
ให้ผู้ซื้อได้จับจ่ายในราคาต้นทุน
โดยปีนี้แบ่งออกเป็น สิบห้า โซน
จำหน่ายทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร
สินค้าโอท็อปสัตว์เลี้ยงและพันไม้ต่าง
ตั้งอยู่บริเวณทางเดินรอบมหาวิทยาลัย
ตลอดระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร
นอกจากนี้นะคะที่งานเกษตรแฟร์ยังมีโซนตลาดน้ำขวัญใจเกษตร
รวบรวมเอาอาหารคาวหวานขึ้นชื่อ
จากตลาดน้ำชื่อดังทั้งเก้าแห่งมารวมเอาไว้อยู่ในงานเดียวค่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
ตลาดน้ำโบราณมหานคร หรือลูกชิ้นทอดโกฮับชื่อดังจากตลาดน้ำนครรังสิต
ทั้งหมดนี้สามารถหารับประทานได้ที่ตลาดน้ำขวัญใจเกษตรค่ะ
งานเกษตรแฟร์จะจัดไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์
เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมงานได้ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน